ไปเจอนะคะดิฉันก็ถามถ่ายใครถือหมอน
คนนี้เลยค่ะคุณเจนนี่ปานาน

ไหนก็เจอเจนนี่แล้วนะคะเพื่อนเขาคุณเซนติเมตร
เขาสนิทกันเหรอเขาสนิทกันกับครอบครัวของพระวัยนะคะ
ก็เลยถามถึงเซนติเมตรด้วยเสียไปหกเดือนแล้วนะคะ
คุณเจนนี่ปานันว่าไงบ้างไปฟังทั้งเรื่องพระไว้นะคะ
ถือหมอนนะคะวันนี้รวมไปถึงเรื่องเซนติเมตรเพื่อนซีที่เสียไปด้วยค่ะ
ไม่คุ้นลุคนี้พี่เจนนี่เลยจริง
กลับมาก็เลยโทรมาหาโทรมาบอกว่าอยากให้เรามาถือหมอน
เราไม่แปลกใจที่ที่เป็นเราแต่เราแปลกใจตรงนี้

เราก็ได้เลยค่ะหาชุดเช่าเต็มที่ค่ะ
ถามถึงเพื่อนเนาะหกเดือนผ่านไปเป็นไงบ้างคะ ก็
ยังคิดถึงอยู่ยังคิดถึงเมตรอยู่ยัง
ยังคุยกันอยู่เลยว่าจะไปเที่ยวที่บ้านเมตรที่นครนายก
เราก็มีการแบบเรียกเรียกหน่อยเออเมตรมาเปล่าอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้ก็เวลาไปทำบุญอะไรเราก็พยายามนึกถึงเขาอยู่
เขาบอกกันว่านะพี่แจ๊คใครได้ถือหมอนจะได้เป็นนางฟ้า
ใครได้รำหน้านาคจะได้เป็นนางฟ้า
พี่เจนี่ก็เป็นนางฟ้าเดินดินไปแล้วนะคะตอนนี้

เป็นนางอะไรดีล่ะ เป็นนางลำไยแซวเล่นนะคะ